คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของการค้าขายแล้วเนี่ย
ร้านค้าเนี่ยจะต้องมีไอเดียในการขายนะ
ในยุคนี้สมัยนี้ขายธรรมดาเนี่ย

แต่ถ้าคุณมีไอเดียในการขายบอกเลยว่ายอดขายคุณจะพุ่งแน่นอน
จะพาไปดูร้านร้านนี้เพราะว่ามีแม่ค้าคนหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
พลิกโฉมไข่เจียวชะอมธรรมดาเนี่ยค่ะ
ผสมผสานกับความเป็นญี่ปุ่นออกมาในรูปแบบที่บอกเลยว่าน่ากินน่ากิน
ดู ดูสิคะปกติเราจะเคยเห็นแต่ไข่เจียวชะอมเฉยใช่ไหม

แต่เนี่ยค่ะมันเป็นการยกระดับไข่ทอดชะอมน้ำพริกกะปิธรรมดาให้กลายเป็น เป็น
ทาโกะกะปิ เฮ้ยปกติแล้วรู้จักแต่ทาโกยากิ ซึ่งเป็นของญี่ปุ่นแต่นี่คือทาโกะกะปิ บอกเลยว่ารสชาติแซ่บด้วยนะไม่ธรรมดาเป็นการประยุกต์การทำอาหารไทยผสมกับอาหารญี่ปุ่น ว้าย ใช่ โอ้โห อืมเออ
เขาก็เริ่มจากการที่ทำไข่ชะอมยัดไส้ปลาทูทอดก่อนมีไส้ปลาทูข้างในด้วยนะคุณ

ใส่ลงไปในกระทะแบบนี้นะคะใส่ลงไปในกระทะที่เป็นหลุมหลุมหลุมหลุมอะ แล้วก็ทอดชะอมให้เป็นลูกกลมกลมกลมกลมไป ซึ่งความเด็ดเนี่ยจะอยู่ที่ตัวไข่ทอดชะอมเพราะ ไข่ทอดชะอมข้างนอกมันจะกรอบมัน จะกรอบอะฮะครับ อืม เออๆๆ

ถูกต้องแล้วยิ่งคุณเนี่ยทานคู่กับน้ำพริกกะปิที่เขาส่งต่อรสชาติฝีมือมาจากคุณแม่อีกที

ข้าวสวยร้อนสักจานเหมือนกันนะ แล้วราคาขายของเขาของคุณชนะ ไม่แพงด้วยนะ จริง ยังไง
กล่องหนึ่งห้าสิบบาทมีหกลูกอิ่มอะหกลูกอิ่มนะ
คุ้มเลยบอกให้มากใช่แล้วในชุดอะก็จะมีเป็นน้ำพริกกะปิกับผักสดให้ไปด้วย
เป็นเซตแบบนี้ค่ะขายเป็นเซตแบบนี้เหมือนทาโกยากิเลยแต่มันคือทาโกะกะปิ
แล้วก็ยังมีน้ำพริกกะปิแบบขวดขายแยกด้วยนะสำหรับใครอยากได้เป็นเฉพาะตัวน้ำพริก
เป็นขวดก็ขวดละห้าสิบบาทนะคะ
แกไปได้ไอเดียอะไรมายังไง เดี๋ยวถามให้พี่มดนะนางสาวอัญชลีอินทรอายุสี่สิบแปดปี
เขาเล่าว่าเมนูนี้เขาดัดแปลงมาจากอาหารไทย
มาเป็นสไตล์ญี่ปุ่นให้มันทานง่าย
คือดัดแปลงมาแล้วก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมาก

ลูกค้าที่อุดหนุนเขาก็เลยเรียกกันว่าทาโกกะปิ
เขาคงเห็นว่าทาโกยากิมันเป็นแบบนี้

อาหารไทยของเราก็ทำในรูปแบบกลมแบบนี้ได้เหมือนกัน
ก็เลยออกมาเป็นทาโกะกะปิแบบนี้
แล้วสาเหตุที่เขาเลือกขายตามตลาดนัดนะคุณ
เพราะว่ากลุ่มลูกค้าที่จะเดินตลาดนั้นมันหลากหลาย

แล้วส่วนใหญ่ที่ทดลองซื้อไปรับประทาน
เขาจะติดใจแล้วกลับมาซื้อซ้ำกันอีกค่ะ

ขายหลายที่เลยเดี๋ยวพาไปดู
ถ้าใครที่ไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วสนใจเมนูนี้คุณไปหาซื้อได้ที่ตลาดก้งโค้ง
คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้เขาจะเปิดขายอันนี้ทุกต้นเดือนนะ
หรือคุณจะไปกาดรวมโชคถ้ากาดรวมโชคเขาจะขายทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันอังคาร
เพราะฉะนั้นแล้วดูเวลาดีว่าเขาจะไปขายช่วงไหนแล้วคุณสะดวกที่ไหนนะคะ
แต่ว่าเขาจะกระจายไปขายตามตลาดนัดต่างให้ลูกค้าเขามีกลุ่มเป้าหมายที่มันหลากหลายเพิ่มมากขึ้น
ก็เลยทำให้แบบทาโกะกะปิของเขาเนี่ยกลายเป็นที่สนใจของตลาดนัดแห่งนั้นไปเลย